คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกนี้เอาใจช่วยกันหน่อยแล้วกันนะคะ

คือก่อนหน้านี้เราก็จะรู้ข่าวกันมาตลอดใช่ไหม

ตอนนี้คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าคู่นี้
เตรียมที่จะปั๊มทายาทกันอย่างเต็มที่เลยคุณผู้ชม

เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ

ก็ไปร่วมงานในวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะว่าสองเดือนที่ผ่านมานั้น
หนุ่มป๊อกตัดสินใจไม่สูบบุหรี่เลยค่ะ

ซึ่งตอนนี้ก็ขอใช้วิธีธรรมชาติก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่ยังฟิตปึงปังอยู่ค่ะ

ล่าสุดเลยที่หยุดไปสองเดือน
ก่อนหน้านี้เนี่ยวิธีล่าสุดก็คือผมค่อยๆลด
เขาเป็นตัวช่วยสำคัญอันนี้ต้องบอกเลย
เขาก็จะบอกว่าโอเคยูนี่ถึงเวลาตอนนี้แล้ว

สุขภาพเราโอเคทั้งคู่ ใช่

เพราะว่าถ้าถ่ายละครมันใช้เวลาแปดเดือนอย่างนี้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมาระหว่างนั้นยุ่งเลยก็เลย
งานละครช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกไปก่อนนะคะ
อันนี้ก็บอกเลยว่ายังตามมาหลอกมาหลอนกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะคุณก็บอกเลยนะคะว่าเป็นบทเรียนสำคัญในการรับงานนะ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของคนในวงการบันเทิงเลยแหละ

เพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงหลายคนที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ว่าเรื่องของคู่นี้เนี่ยเราก็ต้องลุ้นต้องเป็นกำลังใจ
เมื่อกี้บอกเลยนะว่าการงดสูบบุหรี่ได้นะคะ

คนรอบข้างนี่แหละต้องให้กำลังใจอันดับหนึ่งเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะขอให้มีเบบีเร็วก็แล้วกัน